คนนะคะก็ต้องมาอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นถึงอดีตสตันแมนชั้นครู
แล้วก็เป็นเจ้าของผู้กำกับคิวบูธที่ได้รางวัลตุ๊กตาทองมาแล้ว
สำหรับพี่เป้าปรปักใช่อายุเจ็ดสิบปีนะคะแต่ภาพนี้ยังดูแข็งแรง
คือตอนนี้พี่เป้าเนี่ยโรคภัยรุมร้าวจนสู้ผอมน้ำหนักหายไปกว่าสามสิบกิโลค่ะ
ล่าสุดมีคนในวงการโพสต์ช่วยเหลือนะคะรวมถึงพี่ป๋อนัทธวุฒิด้วย
ซึ่งพี่ป๋อบอกว่าเนี่ยตกใจมากเลยพอเห็นภาพของคนที่เคยแข็งแรงมาก
เป็นถึงสตันแมนแล้วตกอยู่ในสภาพแบบนี้
ป๋อบอกว่าที่ผ่านมาพี่เป้าไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือเลย
แต่ตัวเองเห็นแล้วอยากจะช่วยเหลือจริงก็เลยขออนุญาตนำเลขบัญชีมาบอกต่อ
เพื่อมีแฟนที่เคยติดตามผลงานของพี่เป้าต้องการจะให้ความช่วยเหลือ
มีอยู่ช่วงนึงนะคะระหว่างที่พี่ป๋อเนี่ยถามว่าพี่เป้าอยากไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
นักแสดงรุ่นพี่บอกเลยว่ายังไม่ถึงเวลา